ไปดูคลิปที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียล
คนที่ดูคลิปนี้บอกว่าโอ้โหนี่มันตำรวจเป็นนักแสดงในหนังหรือเปล่าเนี่ย
เพราะว่าตำรวจค่ะเขามีการไปสกัดจับรถที่มีรายงานมาว่าขนสิ่งของผิดกฎหมาย
แล้ววิธีการตำรวจคือจับแฮนด์มอเตอร์ไซค์มือเดียว
อีกมือนึงจับปืนรัวยิงสกัดเดี๋ยวไปดูภาพนี้กันค่ะ
เป็นไงล่ะคุณ คือเป็นภาพเหมือนในภาพยนตร์เลยนะคะ
คลิปที่เห็นเนี่ยตำรวจก็รัวปืนเป็นสิบนัดนะคะ
เป็นการยิงสกัดรถกระบะ
ประตู ที่บริเวณยิงบริเวณท้ายกระบะนะคะ
คือรถคันนี้รถกระบะไม่ทราบหมายเลขทะเบียน

แล้วก็ไปปาดซ้ายปาดขวาบนถนนสายกาญจนวนิชสายสะดาวหัดใหญ่ค่ะ
แล้วก็มาเจอด่านตรวจของตำรวจสพคลองแงะ
เขาไปตั้งจุดตรวจอยู่ตรงนั้นบริเวณป้อมตลาดใต้
ทีนี้จากการสอบสวนนะคะก็ทราบว่ารถกระบะ
คันที่โดนยิงสกัดเนี่ยจอดอยู่ริมถนน
พอเห็นตำรวจเดินมานะเลี้ยวฝ่ากลางถนน
คือดูเจตนาไม่ดีแน่จะหลบหนีแน่
ตำรวจสายตรวจที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา
ก็เลยต้องเอาปืนยิงไปที่ล้อของรถกระบะสกัดไม่ให้หลบหนี
แต่สุดท้ายกระบะคันนี้ก็ยังสามารถขับหลบหนีไปได้
น่าจะย้อนกลับไปทางอำเภอสะดาว
ก็คาดว่าเป็นรถที่ขนน้ำมันเถื่อน
หรือว่าเป็นรถที่อาจจะมีสิ่งผิดกฎหมายอย่างยาเสพติด
ขับหลบหนีการจับกลุ่มมาจากพื้นที่อำเภอสะเดา

ทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปยังตำรวจที่ยิงปืนในคลิปเลยค่ะ
ทราบชื่อก็คือร้อยตำรวจเอกจักรพงศ์เดชารัตน์
เป็นตำรวจจราจรสพคลองแงะอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ห้ากันยาตอนบ่ายสอง

รถกระบะคันนี้เนี่ยขับหนีการตรวจค้นก็เลยต้องมีการยิงสกัด
สิ่งที่ทำไปเป็นการสกัดจับตามยุทธวิธีนะคะ
แล้วก็เหตุการณ์นี้ไม่มีรถชาวบ้านไม่มีรถประชาชนที่ได้รับความเสียหาย
เอาไปฟังเสียงตำรวจคนนี้หน่อยนะคะ
ก็รถก็ถอยหลังหลบหนีจากสี่แยก
ทางแยกคลองแงะแล้วก็หนีขึ้นเกาะกลาง
ระหว่างนั้นผมตัดสินใจว่าต้องหยุดยั้งหยุดยั้งคนร้ายไม่ให้หลบหนี
และวิถีกระสุนณตอนนั้นเนี่ยรถที่วิ่งสวนมา
ที่จะไปสะดาวเนี่ยไม่มีนะครับจะมีแต่รถคนร้ายอย่างเดียวครับ
ถ้าเกิดว่าผมยิงตอนที่เขาถอยรถมาโอเค
ผมดูแล้วไม่ปลอดภัยแต่พอรถเอียงแบบนี้ผมเลยตัดสินใจยิงยางรถเขานะครับ
แต่คนร้ายยังหลบหนีต่อไปได้
นี่ไงคุณตำรวจก็บอกว่าวิถีกระสุนคือ สี่สิบห้า องศา ไม่โดนผู้บริสุทธิ์ได้รับบาดเจ็บแน่นอนนะคะ
ซึ่งถึงแม้ว่ารถกระบะคันที่หลบหนีเนี่ยตอนนี้ยังหลบหนีอยู่นะ
แต่ว่าฝ่ายสืบสวนเขาก็อยู่ระหว่างการหาเบาะแสของรถกระบะคันที่หลบหนีด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมรู้ข้อมูลเพิ่มเติม
สามารถแจ้งข้อมูลได้เลยนะคะที่สภ.คลองแงะนั่นเองค่ะ ครับ